คัญค่ะเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
วันนี้สบคได้มีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของวันนี้
เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายเลยนะคะ ครับ
เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อวาน สองร้อยยี่สิบ รายอะค่ะ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศสองราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย
มีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมแล้วหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งรายค่ะ
คือช่วงนี้เนี่ยต้องขอความร่วมมือกันจริงนะครับว่าไม่จำเป็นเนี่ยควรอยู่ที่บ้านนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าการออกไปเดินทางไปเจอเจอกันเนี่ยบางทีกันสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อนะครับ
อย่างน้อยก็สิ้นเดือนเมษายนตามมาตรการที่สบคออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
อย่างนี้ฮะพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ต้องไปตั้งหน่วยบริการตรวจหาเชื้อโควิดเชิงรุกในลานจอดรถของตลาดกุ้งอายุทยา
ตลาดกลางเพื่อการเกษตรมาตรวจกันแถวยาวเลยนะครับ
เพราะท่านผู้ชมครับมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ายืนยันจากร้านอาหารร้านหนึ่งในตลาดกุ้งอยุธยานะครับ
คน จากการสอบสวนโรคเนี่ยต้นทางเริ่มจากมีญาติของทางร้านอยู่กรุงเทพ
เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงสถานบันเทิงแล้วมาพบญาติทำให้ญาติรับเชื้อ
แล้วพนักงานของร้านก็รับเชื้อต่อไปด้วยเป็นความเชื่อมโยงจากพื้นที่เสี่ยงสถานบันเทิงจากกรุงเทพนะครับ
ตอนนี้ยังไม่นับว่าตลาดนี้เป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับ
แต่ก็ปิดก่อนนะฮะต้องปิดก่อนสามวันเพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะครับ
แต่ว่าอายุทยาเนี่ยตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นวันนี้เก้าคนนะครับ
ยอดสะสมของพระนครศรีอุทยาก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคน
ส่วนใหญ่คือไปสัมผัสผู้ป่วยที่มีประวัติเดินทางไปสถานบันเทิงมา
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นในโลกโซเชียลกันไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะผู้ป่วยโควิดสิบเก้าใช้ตะกร้าผูกผ้าแล้วก็หย่อนลงมาจากตึก
นี่นะคะก็เลยคาดว่าผู้ป่วยอยากได้สั่งญาติสั่งเพื่อนไปซื้อมาให้คลิปนี้ยาวหนึ่งนาทีได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้านหลังอาคารแห่งหนึ่งในโรงพยาบาลสนามเขาเขียว

คนก็วิจารณ์คลิปนี้กันเยอะเราตรวจสอบให้นะคะ
ทางแพทย์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ออกมาบอกว่า
ได้แจ้งกฎระเบียบเอาไว้อย่างชัดเจนสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
คือห้ามญาติเข้ามาเยี่ยมไม่อนุญาตให้นำอาหาร
เข้าของเครื่องใช้ต่างมาส่งให้ผู้ป่วยในทุกกรณี
ถ้าสิ่งของที่จำเป็นที่ต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยค่ะ
ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เท่านั้นแต่ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่แพทย์มีน้อยนะคะ
แล้วก็ต้องดูแลรักษาผู้ป่วยหลายคน
ทำให้ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยอาศัยจังหวะเผลอ
แล้วฝ่าฝืนข้อปฏิบัติแล้วก็ทำกันแบบนี้ค่ะ
ทางโรงพยาบาลกับผู้บริหารรับทราบแล้วนะคะ
ก็เลยมีมาตรการออกมาแบบนี้ค่ะ
จะมีการปรับปรุงระบบดูแลความปลอดภัยดูแลสถานที่ให้เคร่งครัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
จะให้มีการขอกำลังเจ้าที่อศมาช่วย
ค่ะสองก็คือจะมีการชี้แจงผู้ป่วยและญาติให้เข้าใจถึงความสำคัญของกฎระเบียบของทางโรงพยาบาล
เพื่อประโยชน์ในการป้องกันการแพร่กระจายโรคไปสู่ญาติและชุมชนส่วนรวมนะคะ
คืออาการของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันก็จริงนะฮะความแข็งแรงตามสภาพร่างกายด้วย

ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างเข้มงวดนะครับ
น้องฟีฟ่าเด็กชายวัยสิบขวบที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ทองหล่อนะฮะ

วันนี้คลายกังวลแล้วนะครับหลังจากช่วงเช้าวันนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้คุณแม่เนี่ยเก็บข้าวของที่จำเป็นให้น้องแล้วก็ไปกับน้องด้วยก็ได้
ไปที่โรงพยาบาลสนามนะครับนี่ฮะคุณแม่ก็เตรียมข้าวเตรียมของวันนี้นะครับ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
เป็นโรงพยาบาลสนามของกรุงเทพมหานครนะครับ
ที่เปิดรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในพื้นที่กรุงเทพ
คุณแม่ก็ให้ทีมข่าวเราดูสัมภาระนะครับ

ขนมนมโรงเรียนของน้องเสื้อผ้า
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามีอุปกรณ์ซักล้างอะไรเตรียมพร้อมให้แล้วล่ะนะครับ

ปั่นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าไปงานที่จังหวัดระยอง สิบเมษายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นเริ่มมีอาการไอและเริ่มไม่สบายไปตรวจสิบสี่เมษายนผลออกมาสิบห้าเมครับ
ติดโควิดสิบเก้าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ
ส่วนอีกคนที่เพิ่งโพสต์เมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณขันเงินนะคะเพื่อนร่วมวงไทเทเนียมนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเวย์ก็ติดโควิดสิบเก้าไป
ไปตรวจครั้งแรกเก้าเมษายนผลออกมาเป็นลบนะคะ
กักตัวไปเรื่อยจนเมื่อวานนี้ไปตรวจอีกรอบนึง
ปรากฏว่าผลออกมาเป็นบวกนะคะ
ว่าติดโควิดสิบเก้าก็กำลังไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับคุณขันเงินก็โพสต์เอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนมีสติช่วยกันเฝ้าระวัง
เพราะว่าหลังจากสิบห้าวันเพิ่งมาตรวจพบเชื้อค่ะ

ส่วนดาราสาวคุณอีฟพุทธิดานะคะ
ก่อนหน้านี้ติดโควิดสิบเก้าพร้อมกับสามี
ล่าสุดเธอโพสต์ภาพกับลูกชายน้องมีบุญ
แล้วก็แจ้งข่าวว่าลูกชายวัยสองขวบติดโควิดสิบเก้านะคะ

คุณหมอบอกว่าแต่เชื้อไม่ได้เยอะมากค่ะ

และคุณแม่อเปี๊ยกอรัญญาไม่ติดนะคะ

รวมแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่หกถึงสิบแปดเมษายน
มีคนในวงการบันเทิงติดโควิดสิบเก้า

ยังไม่ได้มีใครรักษาหายและออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ

บอกว่าติดโควิด๑๙

ตอนนี้คุณป้องนวัดไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ส่วนเรื่องไทม์ไลน์ต่างเดี๋ยวคงมีการ
ชี้แจงแล้วก็บอกแจ้งกันมานะครับอาจจะต้องเป็นขั้นตอนของการเข้าโรงพยาบาลเข้ารับการรักษาในช่วงเวลานี้ก่อนนะครับ
ทำให้ในส่วนของดาราศิลปินต่างในบ้านเราตอนนี้เนี่ยเป็นสามสิบเจ็ดคน
วันที่ผ่านมามีศิลปินดารานักร้องต่างๆติดโควิด สิบเก้า ไป สามสิบเจ็ด คนนะฮะ อืมค่ะ